มาดูเรื่องของสามีภรรยาคู่นี้กันบ้างนะคะ
คือสามีสองสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยกู้ภัยไปช่วยมานะคะ
เพราะว่าเขาหนีมาจากการถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
พอพาไปส่งโรงพยาบาลปรากฏตรวจค้นตัวดูเอกสาร
ตำรวจจับค่ะเนื่องจากว่าพบว่าสองสามีภรรยาที่บาดเจ็บเนี่ย
แล้วก็เลยถูกไล่ยิงมานี่แหละค่ะนี่ตอนแรกเป็นตอนที่กู้ภัยเนี่ยไปช่วยก่อนนะคะ
สองสามีภรรยาถูกยิงบาดเจ็บหนีตายไปซ่อน
อยู่ในรีสอร์ทแห่งหนึ่งริมถนนสายนพิตำท่าสาราที่นครศรีธรรมราช นายปฐ
วิจิตจินดาก็คือผู้ชายนะคะถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบ
ขณะที่หน้าอกลำตัวและแผ่นหลังกระสุนฝังในนะคะ
ส่วนผู้หญิงเนี่ยคือนางสาวสาวนีคงสุวรรณเป็นภรรยา
ถูกยิงที่สะบักขวาทะลุหน้าอกด้านขวาก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลท่าสารา
เมื่อตอนตีสามที่ผ่านมานะคะปรากฏว่าพอไปถึง
ตำรวจก็ตรวจสอบโทรศัพท์แล้วในโทรศัพท์ทั้งสองคนเนี่ย
ก็เต็มไปด้วยภาพเต็มไปด้วยข้อมูลการค้ายาเสพติด
ในพื้นที่นครศรีธรรมราช ตำรวจก็เลยต้องอายัดตัวไว้ค่ะ
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าทั้งสองคนเป็นชาวจังหวัดสงขลา
แล้วมาเช่าบ้านอยู่ที่ตะบนท่าสารามาขายยาบ้า
ตอนเก้าโมงเช้าตำรวจก็เลยขยายผลไปค้นบ้านเช่า
ทั้งสองคนนี้ก็ขอพยาบาลไปเข้าห้องน้ำแต่ว่าไม่ได้เข้าห้องน้ำหรอกค่ะ
พากันออกมาจากโรงพยาบาลขึ้นสองแถวเข้าตัวเมืองนครศรีธรรมราช
รองผู้กำกับป้องกันปราบปรามสพท่าสาราขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตาม

อยู่ที่ถนนท่าสารานครศรีธรรมราช ก็สุดท้ายจับกลุ่มทั้งสองคน
ก็นั่งปะปนเนี่ยเห็นไหมฮะนั่งปนกับผู้โดยสารคนอื่นนะคะ

เช้าก็จะไปเหมือนกับไปทำธุระของแต่ละคนใช่ไหมคะไปโรงเรียนไปทำงานนั่งรถสองแถวมาอ้าวปรากฏตำรวจเรียกให้จอดแล้วจับคนบนรถเนี่ยค่ะเพราะเขาคือเอเย่นค้ายา
แต่ว่าครั้งหลังนี่ต้องสวมกุญแจมือแล้ว

ก่อนเกิดเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งยาบ้าที่อำเภอเคียนซา

เพื่อที่จะมารอรับยาบ้าที่สั่งซื้อ

ปรากฏว่าถูกแก๊งยาที่ไปส่งของให้หักหลังไม่ยอมจ่ายเงิน
ยังชักปืนยิงหลายนัดด้วย
ก็เลยหนีไปหลบอยู่ในรีสอร์ทโทรขอความช่วยเหลือกู้ภัยค่ะ

ก็นำไปสู่ที่ตำรวจเจอหลักฐานการค้ายา
ก็เขาก็บอกว่าค้าส่งยาให้กับพ่อค้า
ยาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่แล้วเช่าบ้านไว้เป็นโกดังพักยา
เนี่ยค่ะเดี๋ยวก็ต้องมีการสอบสวนขยายผลต่อไป